คุณผู้ชมครับมาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของพยาบาลสาว
บอกว่าเธอทำงานหนักมากทำงานมาตั้งสิบหกกว่าชั่วโมง
แล้วจะกลับบ้านอยากจะไปพักผ่อนอีกสักไม่กี่ชั่วโมง
เพราะว่าตื่นเช้ามาจะต้องเข้าเวรมาดูแลรักษาผู้ป่วยอีกแล้ว
แต่กว่าจะผ่านด่านตรวจด่านเคอร์ฟิลล์ได้
ต้องผ่านปัญหาและอุปสรรคมากมายเลยนะฮะ
ต้องคอยตอบคำถามเยอะแยะไปหมด
ตอบคำถามเยอะแสดงเอกสารมากมาย

อ้าวฉันเป็นบุคลากรทางการแพทย์ฉันเป็นบุคลากรสาธารณสุข
ได้รับการยกเว้นตามประกาศตามข้อกำหนดไม่ใช่เหรอ เออ นั่นสิ

ออนไลน์มีการแชร์โพสต์จากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง

ว่าเธอเป็นเจ้าหน้าที่ของ
เธอเป็นพยาบาลแหละพยาบาลโรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่ง

แล้วกลับบ้านมาเจอด่านเคอร์ฟิลล์
หลังจากกลับทำงาน สิบหก ชั่วโมง
และเดินทางกลับบ้านเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนสิบห้านาที

แม้เธอจะมีหลักฐานแสดงตนแต่เจ้าหน้าที่กลับไม่อ่าน
หลักฐานที่เธอว่าก็คือบัตรประจำตัว
การเป็นเจ้าหน้าที่การเป็นพยาบาล
ก็ให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ด่านให้ตรวจสอบ
แต่ปรากฏเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่ทันได้อ่านเลยโอ้โห
สักถามข้อมูลส่วนตัวหลายต่อหลายอย่างนะครับ
เจ้าหน้าที่ถามว่าไปไหนครับ
เธอก็ตอบกลับไปว่ากลับบ้านค่ะ
จะลงเวรนะครับแล้วก็ยื่นบัตรให้ตรวจสอบ

เงยหน้ามาถามเธออีกโรงพยาบาลอะไรครับ
ทำงานกี่โมงถึงกี่โมงครับหน่วยงานไหนครับ
เธอบอกว่าโอ้โหในใจเธอคิดว่าถ้าดูบัตรที่เธอส่งให้เนี่ย
ก็น่าจะรู้คำตอบแล้วนะแต่เจ้าหน้าที่มัวแต่ซักเธอ
เธอก็จำเป็นต้องตอบอีกบอกว่าเป็นพยาบาลค่ะ
หน่วยงานห้องคลอดค่ะแล้วก็บอกชื่อโรงพยาบาลไปเรียบร้อยเสร็จสับ

เธอผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับด่านนี้

ต่อมาช่วงตีหนึ่งของวันที่เก้าเมษายนนี่อีกวันแล้วนะ
เธอก็เอาเรื่องราวของรุ่นพี่พยาบาลอีกคนหนึ่งที่ทำงานที่เดียวกันแหละครับ
ก็ต้องกลับบ้านหลังจากเลิกงาน
ผ่านด่านตรวจเคอร์ฟิลล์ด่านเดียวกันนี้เป๊ะเลย
เจ้าหน้าที่ถามว่าไปไหนครับมีใบบันทึกข้อความยืนยันไหมครับ
นี่พี่พยาบาลก็ตอบว่าต้องใช้ด้วยเหรอคะ
อุตส่าห์ยื่นบัตรเจ้าหน้าที่พยาบาลให้แล้วแต่ต้องเอาใบยืนยันมาอีกเอกสารยืนยันมาอีก
ต้องทำเอกสารพิมพ์ใบบันทึกข้อความแล้วก็ต้องส่งให้เธอ
ส่งกันยังไงก็ว่ากันไปเนี่ยนะ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคือเธอโทรตอนตีหนึ่งถูกไหมเจอด่าน
แล้วท้ายที่สุดกว่าเธอจะเสร็จเนี่ยยื่นเอกสารให้เนี่ยจนตีสองอะ ชั่วโมงหนึ่ง
ตีสองอันนี้สำหรับพี่พยาบาลอีกคนนึง

ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับพอเช้าของวันที่สิบเมษายน
โรงพยาบาลจัดการเลยจัดการทำบันทึกข้อความ
ไว้ให้กับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานของโรงพยาบาล
ที่ต้องอยู่เวรที่ต้องเข้ากะ
เพื่อให้ทุกคนสบายใจในการที่จะเอาไปมอบให้แก่ด่านเวลาเจอตรวจ

แล้วก็มันมีอีกเหตุการณ์หนึ่ง
ปรากฏว่าเนี่ยครับ พอเข้าด่านอีกทีนะ

เจ้าหน้าที่พยาบาลก็ยื่นทั้งบัตรประจำตัว
ทั้งเอกสารที่โรงพยาบาลทำให้
เป็นใบบันทึกข้อความที่ทำให้นั่นแหละ
ใช่และสิ่งสำคัญที่เธอบอกว่าเธอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปด้วยคือ
รอยยิ้มพิมพ์ใจใต้หน้ากากอนามัยค่ะ ครับ
พยายามส่งรัศมี
ทั้งที่ฉันเหนื่อยแสนเหนื่อยนะเพราะทำงานมานะครับ
แต่ยังไม่ผ่าน แสดงทุกอย่างแล้ว
สองคืนแรกที่เจอประสบการณ์มา
กลายเป็นว่าเตรียมเอกสารพร้อมแต่ยังไม่ผ่าน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ถามว่าอ้าวนี่เป็นพยาบาลใช่ไหม
มีเอกสารใช่ไหมแต่ต้องไปต่อคิวก่อน
ใช่คือเขาบอกว่าเชิญลงจากรถเลยครับ
ต่อแถวรอสแกนบัตรประชาชน
พยาบาลนึกในใจโอ้โห อัพเลเวลไปเรื่อยเลยนะคะคุณ
แล้วเขาก็ระบายความรู้สึกว่าเนี่ยคุณตำรวจ
เลิกงานมาสิบหกชั่วโมงยังต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก
เอกสารก็มีให้แล้วนี่ต้องมานั่งรออีก

หนูมีเวลานอนเหลือแค่สี่ถึงห้าชั่วโมงเท่านั้นเองอะค่ะ
แล้วคุณผู้ชมเห็นในกรอบบรรทัศน์สุดท้ายสีแดงไหม

เอพยาบาลนี่เป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือเปล่านะ
คือพยาบาลเขาก็ถามประชดเลยใช่ไหม
พลตำรวจโทปิยะอุทาโยโคศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ชี้แจงกรณีนี้นะครับว่าหลังจากทราบข่าวก็ได้มีการตรวจสอบ
แล้วก็ทราบว่าเป็นพื้นที่ของสนทุ่งสองห้อง
ซึ่งภูมิกับการสอนอทุ่งสองห้องก็ชี้แจงนะครับว่า
ขณะเกิดเหตุทั้งสามคืนทั้งสองฝ่ายมีความเข้าใจกันดี
เพียงแต่ว่าเมื่อมันเป็นเหตุการณ์ที่มารวมกันสามเหตุการณ์แล้วนะฮะ
ก็เลยถูกมองว่าเป็นการสื่อสารที่ไม่ตรงกันหรือเปล่านะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ไปทำความเข้าใจ
แล้วก็ขอโทษพยาบาลว่าเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน
ก็ยืนยันนะครับว่าบุคลากรทางการแพทย์จะได้รับการยกเว้น
นี่เรื่องของขั้นตอนเรื่องของการปฏิบัติอะไรอย่างนี้นะฮะ
จริงมีหลายด่านนะที่ประชาชนเจอปัญหาแบบนี้
บางทีมีหนังสือมีเอกสารออกจากทางหน่วยงานแล้ว
แต่ยื่นก็ยังไม่ผ่านบอกต้องไปบันทึกประจำวัน

แต่ก็เลยสุดท้ายตกลงต้องยังไงถึงจะผ่านได้